คุณผู้ชมคะเปิดศึกกันอีกแล้วค่ะ
วินมอเตอร์ไซค์ปะทะกับแกรปไบท์
คราวนี้วินมาสามแกรปไบท์มีหนึ่งก็โดนรุมไปค่ะ
แล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นใต้ บี ที เอส ทองหล่อเลย
โอ้โหค่ะ คือคนเห็นกันเยอะมากนะคะ
นี่มีคนที่อยู่ในรถเขาถ่ายคลิปนี้เอาไว้ได้คุณผู้ชม
ลองมองไปภาพมันอยู่ไกลนิดนึงนะ
คือเป็นวินสามคนเนี่ยรุมแกรปไบค์ทั้งต่อยหัวรัวหมัดไม่ยั้งเลยเห็นไหมคะเนี่ย
โอ้โหแล้วเขาลงคลิปนี้แล้วเขาก็เขียนข้อความไว้บอกว่า
เจอเหตุการณ์กับตัวเองจังเลยไม่รู้หรอกว่าเหตุการณ์ก่อนหน้าเป็นยังไงอะ
แต่ก็ไม่ควรใช้กำลังตรงกลางใจกรุงเทพแบบนี้ใต้ บี ที เอส ทองหล่อพอดีเลย
ชาวต่างชาติที่อยู่ตรงนั้นได้แต่ตะโกนบอกว่า let them stop แบบบอกให้เขาหยุดเถอะ
ค่ะ น่าอายมากเหมือนบ้านป่าเมืองเถื่อน
วินเนี่ยมากันสามคันล้อมน้องคนที่โดนทำร้าย
ถ้าทายก็คงจะเป็นแกรปไบท์อะแหละเพราะถ้าเป็นอุบัติเหตุก็ไม่น่ามาพร้อมกันสามคันได้
แต่ถ้าเรื่องนั้นจริงเนี่ยมันก็ถือเป็นการทำลายอาชีพตัวเองเลยนะ
เห็นแบบนี้แล้วใครจะกล้าขึ้นรถนักเลงอะ
เกิดไม่พอใจตีผู้โดยสารขึ้นมาจะทำยังไง นี่คือคลิปต้นทางที่เกิดขึ้น ค่ะ
เราไปสอบถามเรื่องราวมาให้ ช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะ
สอนอทองหล่อตำรวจเรียกทั้งสองฝ่ายมาเจรจาแล้วนะคะ
ทั้ง Grab Bike แล้วก็วินมอเตอร์ไซค์ นายวรวิทย์สว่างวง
วันนั้นเนี่ยมีลูกค้าต่างชาติเรียกเขาไปรับที่ปากซอยสุขุมวิทสี่สิบเจ็ดเขาก็ไป
จังหวะจะออกรถนะคะมีผู้ชายมายืนขวางกลางถนนแล้วดูท่าทีเนี่ย
มีท่าทีเหมือนจะเข้ามาทำร้ายเขาเขาเลยรีบหักรถออกไปทางขวา
แล้วก็เฉียวชนผู้ชายคนนั้นตกใจก็ตกใจกลัวจะถูกทำร้ายด้วย
ก็เลยพยายามจะขี่รถหนีแต่หนีไม่พ้นนะคะ
ก็เลยโดนวินรุมทำร้ายเข้าไปแบบที่เห็นในคลิป
เขาบอกว่าเขาไม่รู้จริงว่าตรงนั้นมีวินมอเตอร์ไซค์อยู่

นายสมนึกชุ่มเย็นวินมอเตอร์ไซค์ในคลิปเล่าบอกว่า
ผมเห็นแล้วเห็นนายวรวิทย์เนี่ยมารับผู้โดยสารหน้าวินเลย

ขี่ออกไปเลยแถมยังชนคนในวินแล้วไม่ขอโทษด้วย
โมโหอะก็เลยเดินเข้าไปตบหัวหลายทีเลย
แต่มันไม่ได้โดนหัวนะมันโดนหมวกกันน็อก

ที่เห็นน่ะมีเขาตบคนเดียวไม่ได้มีการรุมอะไรทั้งนั้นแหละ
ตำรวจฟังความทั้งสองสองข้างแล้วตำรวจบอกว่า
อะ แบ่งไปเลยนายสมนึกวินมอเตอร์ไซค์โดนทำร้ายร่างกาย
ส่วนนายวรวิทย์แกรปไบท์โดนตามพรบรถยนต์ค่ะ
ก็เรียกผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเดี๋ยวจะมาให้เจรจากัน
แล้วก็ทำข้อตกลงนะคะเพื่อจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก

อืมคือตั้งใจหรือไม่ตั้งใจไม่รู้แหละ
แต่ว่าภาพที่ปรากฏออกมาเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ภาพลักษณ์ของทั้งวิน มอเตอร์ไซค์ด้วยอืม
คือในช่วงระหว่างที่มันยังหาข้อตกลงกันไม่ได้
ว่าคุณต้องรับผู้โดยสารห่างจากวินไปห้าร้อยเมตร

ว่าตรงที่ที่คุณจะไปรับเนี่ยมีวินมอเตอร์ไซค์อะไรยังไงหรือเปล่า

คือคนทำมาหากินทั้งคู่อะ
มันก็ต้องพยายามหาตรงกลางให้มันตกลงกันได้นะคะ